นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
ทำสถิติสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อเกือบแตะหนึ่งหมื่นราย

ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ติดเชื้อเกือบร้อยรายแล้วครับคุณวราพร
ที่หมู่บ้านกองแหะตำบลโป่งแยง

หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับพบคนในหมู่บ้าน
เด็กและผู้ใหญ่ติดเชื้อไปแล้วกว่า สี่สิบสาม ราย
ทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็กักตัวชาวบ้านที่เหลือเกือบเจ็ดร้อยราย
แล้วก็เปลี่ยนโรงเรียนบ้านกองแหะ
ให้เป็นโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ
ล่าสุดครับมีรายงานว่าอสมหมู่บ้านกองแหะเนี่ย

พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกสี่สิบรายนะครับ
เป็นเด็กสี่รายและเป็นผู้ใหญ่อีกสามสิบหกราย
เกือบทั้งหมดเป็นผู้ปกครองแล้วก็เป็นคนในครอบครัว
ทำให้วันนี้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับรวมแปดสิบสามรายแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่อสมตั้งด่านคุมเข้มทางเข้าออกหมู่บ้าน
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าอย่างเด็ดขาดครับ
เคลื่อนที่ไปตรวจปอดกลุ่มเด็กก่อนเลยเป็นห่วงฮะ

คือมีผลยืนยันการติดเชื้อ
จะได้เอามาคัดแยกอาการแล้วก็พบว่าเชื้อลงปอดเนี่ย
จะนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ภายนอกหมู่บ้าน
ส่วนคนที่ไม่มีอาการจะนำส่งรักษา
แล้วก็กักตัวสังเกตอาการในโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจในหมู่บ้านครับ
ส่วนตัวเลขที่ผมนำเรียนไปตอนโปรยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก
รายแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ เก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด รายครับ
และผู้ติดเชื้อในเรือนจำหกร้อยสิบห้าราย
ผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ราย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีจำนวนหกสิบเจ็ดศพนะครับ
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า ศพแล้ว
มีผู้รักษาหายแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับเพิ่มขึ้น ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ราย
ส่วนผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาในขณะนี้มีจำนวนกว่า หนึ่งแสนรายครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่เพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยครับ
เปิดให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป
หรือว่าท่านที่เกิดก่อนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่นะฮะ
พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สามารถเดินทางไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับ
ลงทะเบียนเพื่อขอรับวัคซีนได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงที่ผ่านมา
หรือว่าแอปเป่าตังค์หรือร้านสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการ
ทางเพจยังระบุด้วยว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ปรับแผนกระจายวัคซีน
โดยจะเร่งฉีดให้กับผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
ก่อนกลุ่มเป้าหมายอื่นดังนั้นนะครับ
ท่านที่โดนเทอาจจะต้องดูข้อมูลตรงนี้คือ
มีความจำเป็นฮะต้องเลื่อนการฉีดวัคซีน
สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
ที่ลงทะเบียนในระบบไทยร่วมใจออกไปก่อน
เพราะว่าทางหน่วยงานภาครัฐครับท่านมองว่ากลุ่มเสี่ยงสูง
ควรจะได้รับวัคซีนก็ขอทำความเข้าใจมาตรงนี้ด้วยนะฮะ